นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปดูสองคนนี้เนี่ย
เปิดบ้านมั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่นะครับ

เอาไว้ชำแหละอะไหล่ขายด้วย
ที่ตะบนบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ พยายามเคาะประตูเรียกอยู่นานตังมาให้
ออกมาใช้เวลานานเนี่ยครับเห็นไหมครับ ฝ่ายปกครองเขารออยู่นานนานนะฮะ เมื่อเปิดออกมา
เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มทันทีทราบชื่อคือนายวิทยาแก้วเกรดอายุสามสิบเอ็ดปีและนายปิตินันว่องไวอายุยี่สิบห้าปี
ห้องรกเชียวนะครับกำลังมั่วสุมเสพยากันอยู่ในห้องเลยตรวจค้นยังพบยาบ้ายี่สิบห้าเม็ดนะฮะซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกง
เจ้าหน้าที่ตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดในร่างกายทั้งสองคนเลยนะฮะแล้วก็ตรวจค้นในบ้านเจอมอเตอร์ไซค์ถูกชำแหละแล้วเอาอะไหล่
แต่อย่างแต่อย่างที่เล่าไป ยาบ้าที่มีอยู่ไม่ได้เอาไว้ขายนะจ๊ะเจ้าหน้าที่
เอาไว้แจกวัยรุ่นในหมู่บ้านจ้ะคุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่า
ส่วนมอเตอร์ไซค์หกคันไปรับซื้อมาจากเพื่อนที่เปิดร้านรับจำนำ
ในราคาถูกเพื่อชำแหละเอาอะไหล่ไปขายแล้วก็ดัดแปลงเป็นรถซิ่งรถแว้น
อันนี้คุณผู้ชมก็เชื่อหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามตำรวจตำรวจคุมตัวทั้งสองคน
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสารคามนะครับมหาสารคามดำเนินคดีครับ
ใครจะไปเชื่อ ครับ อืม เออ นะ ใจดีใจดีเนาะ ใคร